สถานที่เกิดโศกนาฏกรรมสะเทือนขวัญเมื่อพบศพเจ้าของบ้านในห้องน้ำชั้นล่าง
ผู้เสียชีวิตคือนางสาวเออายุสามสิบเจ็ดปีหญิงชาวไทย
สภาพศพมีเชือกสีแดงที่ขันชะเนาะเอาไว้กับท่อนไม้อยู่ที่บริเวณคอ

ข้าวของกระจัดกระจายโทรศัพท์มือถือโน้ตบุ๊กและรถเก๋งสีขาวของผู้ตายหายไป
หลังเกิดเหตุนายทองสายปูราชาโตคนสวนของบ้านหายตัวไปปริศนาจึงตกเป็นผู้ต้องสงสัยทันที
แม่ผู้ตายให้ข้อมูลว่าลูกสาวแต่งงานกับสามีนักธุรกิจชาวอังกฤษนานกว่าสิบปีมีลูกด้วยกันสองคน
ปกติสามีผู้ตายจะเดินทางไปต่างประเทศอยู่บ่อยครั้ง
ส่วนนายทองใสคนสวนที่หายตัวไปยอมรับว่าเป็นเพื่อนชายคนสนิทที่เข้ามาพัวพันกับลูกสาว
ก่อนที่ผู้ตายจะให้เข้ามาอยู่ในบ้านได้ประมาณหนึ่งปีจนมีความสัมพันธ์ลึกซึ้ง
ที่สำคัญมีคนเห็นนายทองใสขับรถเก๋งออกจากบ้านเป็นคนสุดท้ายก่อนลูกสาวจะเสียชีวิต
รับสารภาพว่าเป็นผู้ก่อเหตุ โดยเมื่อห้าปีก่อนรู้จักกับผู้ตายในงานบุญประจำหมู่บ้าน
ก่อนจะถูกจ้างให้มาทาสีที่บ้านด้วยความที่ผู้ตายอัธยาศัยดี
ตนก็จะทำตัวตามปกติไม่แสดงอาการหึงหวงเพื่อไม่ให้ระแคะระคาย แรกรักน้ำต้มผักยังว่าหวานผู้ตายปรนเปรอแก้วแหวนเงินทองให้ไม่ขาดมือแถมซื้อรถเก๋งให้ขับ
แต่ด้วยความรักที่มีให้นานวันจึงกลายเป็นความหึงหวง
และกลัวว่าผู้ตายจะปันใจให้ชายอื่นจนทำให้มีปากเสียงและทะเลาะกันบ่อยครั้ง
สองวันก่อนเกิดเหตุผู้ตายพาเพื่อนชายหญิงมาตั้งวงดื่มเหล้าที่บ้าน
และจ้างช่างศักดิ์ผู้ชายมาสักลายให้ติดต่อกันสองวัน
พอเอ่ยปากเตือนผู้ตายกลับไม่สนใจจนมีปากเสียงกันอย่างรุนแรงข้ามคืน
ด้วยความโมโหจึงใช้ท่อนไม้ทุบหัวแล้วใช้เชือกสีแดงรัดคอขันชะเงาะจนสิ้นลม
ก่อนจะรื้อเอาทรัพย์สินโดยนำโน้ตบุ๊กไปจำนำกับเพื่อนเพื่อเป็นทุนหลบหนี
ส่วนมือถือของผู้ตายโยนทิ้งระหว่างทางก่อนจะไปหาพ่อที่บวชเป็นพระที่วัดแห่งหนึ่ง
ตกดึกตัดสินใจจะผูกคอตายหนีผิดแต่คิดถึงแม่ขึ้นมาจึงตัดสินใจมอบตัวกับตำรวจ
พร้อมยืนยันว่ารักและห่วงผู้ตายมาก
ตำรวจนำตัวนายทองใสมาแถลงข่าวปิดคดี ระหว่างนั้นญาติผู้ตายที่อยู่ในอารมณ์โกรธแค้น
พยายามจะเข้าทำร้ายโชคดีตำรวจห้ามเอาไว้ได้ทัน